คันหัวเกาหัว ยิ้มมาด้วยนะ ที่มันพูดว่าอะไร บอกว่าเอาทาโร่เส้นเดิม
อืม ก็ได้ยินมาแล้วอันเนี้ย หนูจะเอาแล้ว พ่อเขาให้มาเอาแล้วให้เขาเขาให้หนูไปแล้ว กันนะ อืม เนี่ย เรามีบอกเนี่ย
มันหลอกให้ผมไป ห้าหลอกให้ผมไปดูอีกเส้นหนึ่งไปแล้วเห็นปะมันกำไม่มัด มันกำเลย อืมวิ่งเลยอะ กดพอ